คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของเพลิงไหม้กันบ้างนะครับ
เมื่อคืนตอนตีสองเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านของคุณป้า

คุณป้าออกไปตามหาสุนัขนอกบ้าน
เลยไม่ได้อยู่ในบ้านขณะเกิดเหตุนะครับ

แต่ทีนี้บ้านของคุณป้าคุณ
คือเลี้ยงสุนัขตัวอื่นไว้ในบ้านอีกสิบกว่าตัว

ว่าสุนัขในบ้านมันเป็นตายร้ายดีมันถูกเพลิงไหม้

เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึง
นำรถดับเพลิงจำนวนสามคันนะครับ
เร่งฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านไม้ชั้นเดียว

ลุกลามไปทั่วในพื้นที่บ้านเลยนะฮะ
บ้านนี้อยู่ริมคลองสองภายในสวนสายไหมสองเขตสายไหม

เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำควบคุมเพลิงให้เร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังบ้านข้างเคียง
ใช้เวลาดับเพลิงกว่า ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบลงนะครับ

ถูกเพลิงไหม้วอดเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยต้องไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์
อย่างนายสมณศักดิ์อ่อนแย้มเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นนอนเล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ
จู่มันมีเสียงดังตู้มมาแบบนี้
มันเหมือนกับระเบิดมาตู้มตู้มตู้มแบบนี้สองสามครั้งอะค่ะ
วิ่งออกมาดูเห็นเป็นไฟลุกพลึบขึ้นมาที่บ้านข้างเนี่ยแหละ
ทีนี้พยายามที่จะดับไฟแต่ว่าไฟมันก็ไหม้แบบรุนแรง
ก็เลยต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
ส่วนบ้านหลังนั้นเนี่ยก็มีป้าเจน
เจนอายุสักประมาณห้าสิบหกสิบปีนี่แหละค่ะอยู่คนเดียวนะ
เจนเนี่ยก็มีอาชีพเก็บของเก่าขาย
แล้วตอนนั้นป้าเจนออกไปนอกบ้าน
คือออกไปร้านสะดวกซื้อไปตามหา
หมาที่ป้าเลี้ยงไว้เพราะมันวิ่งออกจากบ้านไป
แล้วในบ้านของป้าเนี่ยอย่างที่บอกว่า

ก็ไม่รู้ว่าจะโดนคอกตายกี่ตัว

นั่นสิฮะตอนเช้านี้ก็ต้องมีการสำรวจตรวจสอบความเสียหายกันต่อ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องเข้าตรวจที่เกิดเหตุนะ

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
เจ้าของบ้านคือป้าเจนสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ดูซิว่าไฟมันไหม้แค่ไหน
แล้วก็หมาที่อยู่ในบ้านมันตายไปกี่ตัวนะฮะ

ใช่ค่ะเรื่องของป้าเจนเนี่ยถือว่าเฉียดเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนั้นไม่อยู่บ้านพอดี